ว่าเริ่มต้นดูเรื่องนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อคืนก่อน
ต่อเนื่องมาถึงเมื่อวานนี้นะครับก็ไล่กันนะสองโรงพยาบาลที่สมุทรปราการ
แต่ว่าโรงพยาบาลแห่งแรกที่เกิดเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นเข้าไปเนี่ยนะฮะวิภา
รามชัยปราการโรงพยาบาลเนี้ย มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมีคนหนึ่งถูกแทงมา
ค่ะคู่อริเขาไปอยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งแต่ตรงเนี้ยที่เพื่อนเพื่อนเขามารอกันอยู่
พอรู้ข่าวว่าเอาเพื่อนตายที่ถูกแทง ผู้ชายคนนี้เสื้อเหลืองเนี่ย
มาถึงมาชกหมอเลย หมอผู้หญิงอีกคนนึงเข้ามาแทนที่จะห้ามกัน ใช่ค่ะ
ใช่ อ่าไปชุลมุนวุ่นวายอยู่ที่นั่นอีกเมื่อวานนี้ตำรวจที่สมุทรปราการ
ตามควบคุมตัวคนก่อเหตุทั้งสองกลุ่มนะฮะได้สิบเอ็ดคนค่ะวันนี้มามอบตัวเพิ่มอีก
แต่ท่านผู้ชมฟังตรงนี้ก่อนนะผู้ชายที่ไปต่อยคุณหมอผู้หญิง
จนตอนนี้สภาพจิตใจคุณหมอบอกโอ้โหย่ำแย่มาก
ถึงขั้นอยากย้ายโรงพยาบาล
เปิดปากรับสารภาพมาเนี่ยนะครับ
บอกว่าผมแค่ชกถัก
แต่คุณหมอผู้หญิงนะคะใช่แล้วคุณหมอก็รักษาเพื่อนคุณนะคะพยายามจะช่วยชีวิตเพื่อนคุณนะคะ
ใช่เขาล้มลงไปเลยบอกผมแค่ชกถากเบา
หาว่าเขารักษาเพื่อนยังไงทำให้ตายรักษาเพื่อนช้า

นายพานุวัฒน์นะคนใส่เสื้อสีเหลืองในภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

นายพานุวัฒน์แย้มสุกหรือว่าในกั๊กนะ
ก่อเหตุที่โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการที่สมุทรปราการนะครับ
เดินนำหน้ากลุ่มเพื่อนเข้าไปในห้องฉุกเฉินเนี่ย
คนที่เดินตามหลังมาหัวเกลียนนะครับ
นายนิพนธ์วันชมหรือนายมินนะทั้งสองคนเนี่ยเป็นตัวเปิดเรื่องเลย
ชกทั้งคุณหมอแล้วก็พยาบาลที่กำลังช่วยเพื่อนตัวเองแท้
ช่วยปั๊มหัวใจในคิวอยู่บนเตียงคนไข้จนคุณหมอล้มลงกับพื้นนะครับ
มีบุรุษพยาบาลเข้ามาช่วยก็ถูกนายมินเนี่ยชกเข้าที่ใบหน้าเช่นกัน

นายพานุวัฒน์หรือในกั๊ก มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
แล้วก็เปิดปากสารภาพว่าแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะนายพนุวัฒน์เนี่ยบอกว่า
ใช่ครับผมเป็นคนชกหมอผู้หญิงจริง
ทำไปเพราะโมโหที่รู้ว่าเพื่อนก็คือในคิวเนี่ยที่ถูกแทงมาเนี่ย
เสียชีวิตแล้ว นายพนุวัฒน์นี่คนผมยาวอีกคนหนึ่งผมเกลียนนี่ชกเจ้าหน้าที่
นายพนุวัฒน์เนี่ยบอกว่า ตอนนั้นเนี่ย พอได้ยินเขาพูดกันว่า
ในคิวเพื่อนเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้วเขาก็เดินเข้าไปสอบถามในห้องฉุกเฉินอีกทีนึง
เพื่อจะไปถามว่าใครบอกว่าเพื่อนเขาตาย ใครบอกว่าเพื่อนผมตาย
คุณหมอผู้หญิงก็พูดขึ้นมาว่าหมอบอกเองค่ะ
อืมก็เลยโมโหแล้วก็ชกเข้าไปที่ใบหน้าของคุณหมอ
แต่นายพนุวัฒน์เนี่ยบอกว่าชกเข้าที่ใบหน้าด้านข้างขวาของหมอเท่านั้น
ไม่ได้ต่อยแรงแรงแค่ถากเบาแต่หมอนี่เขาล้มลงเลยนะ

ผมก็ต่อยโดนสักถากอะพี่จำได้

โดนพี่โดนแต่มันไม่แรงมากหรอกพี่มันก็แบบว่าเฉียวๆจังหวะคนมันบังๆกันอย่างเงี้ยครับ
แม่คิวมาบอกว่าขอเถอะหมอเขาจะรักษานี่อย่างนี้ครับ

โอ้โหดูดิเห็นไหมภาพในกล้องวงจรปิดจากการสาวหมัดเนี่ยแต่บอกผมแค่ต่อยถากๆเบา
ค่ะโอ้โหคุณหมอเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ แล้วคุณหมอเขาก็พยายามจะช่วยชีวิตเพื่อนคุณนะคะ ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะแล้วคนก็วิจารณ์กันเยอะเหตุการณ์เนี้ย
ว่าก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแหละ
ทางตำรวจบอกแบบนี้นะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องแยกเป็นสามเหตุการณ์นะคะ
เจ้านะคะ คือตอนนี้มีวัยรุ่นสองกลุ่มทั้งกลุ่มมหาวงกลุ่มซอยโรงเหล็กเนี่ย ครับ
ถูกเจ้าหน้าที่จับได้แล้วว่าสิบเอ็ดคน

ก็จะมีการดำเนินคดีไล่ไปทั้งสามเหตุการณ์

รัชพงศ์วาสนาหรือในคิวที่เป็นผู้เสียชีวิตนะคะ
กับเพื่อนกลุ่มมหาวงแปดคน
ทะเลาะกันกับวัยรุ่นกลุ่มโรงเหล็ก
ที่มีอยู่ห้าคนในซอยโรงเหล็กนะคะ

นายธนพลทองชัยหรือในแจ๊ค
วัยรุ่นกลุ่มซอยโรงเหล็กเอาเหล็กขูดชาร์ปแทงนายรัชพงศ์หรือในคิว
ได้รับบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหากับนายธนพลหรือในแจ๊คนะคะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

กรณีที่โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการนะคะ
วัยรุ่นกลุ่มมหาวงเก้าคนบุกเข้าไปเลย
ไปทำร้ายหมอไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ตำรวจควบคุมตัวแจ้งข้อหาไปแล้วแปดคน
เหลือในการแสงชันหรือออมอายุยี่สิบเอ็ดปี
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะ

ก็คือวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มนี่แหละสิบแปดคน
ทะเลาะกันในโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
บางส่วนถูกจับแล้วบางส่วนยังไม่ถูกจับนะคะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มสามข้อหา
ก่อเหตุทะเลาะวิวาสทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
ร่วมกันบุกรุกโรงพยาบาลในยามวิการ
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
ทำมากโดนมากทำน้อยโดนน้อยแต่โดนหมดโดนหมดทุกคน
จากการสอบปากคำในอัธพลหรือในแฮกกลุ่มมหาวงอะค่ะเป็นต้นเรื่องอะค่ะ
รับสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเข้าไปในซอยโรงเหล็ก
นี่คือต้นเรื่องนะคะคุณผู้ชมมันเริ่มต้นจากยาบ้าสิบเมตรเนี่ยค่ะ
อืม แล้วก็ต้องเดินผ่านหน้าบ้านของกลุ่มวัยรุ่นฝ่ายตรงกันข้ามไงคะ
มีวัยรุ่นกลุ่มโรงเหล็กเห็นในแฮกเดินเข้าไปในซอย
แล้วก็รู้ว่าไปส่งยา ก็เลยพูดจาข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับ
ก็เลยทะเลาะกันครับรุมชกต่อยกันในแฮกโทรศัพท์บอกเพื่อนกลุ่มมหาวงให้มาช่วยหน่อย
แล้วมันก็บานปลายไงคะจนมีเพื่อนถูกแทงเสียชีวิตแล้วก็บานปลายไปมีเหตุในโรงพยาบาลสองแห่ง
แค่ขอผ่านเฉยเขาบอกว่า มันก็ต่อยผมนะมันมันบอกมันก็ต่อยต่อยต่อย

ลงนอน แล้วจากนั้นน่ะ จากนั้นมาแยก
มีใครมาแยกหรือเลิกกันเอง มัน มันก็ ป้าป้าเขา
คนต้นเรื่องคนนี้ก็โดนข้อหาเพิ่ม

แล้วก็ต้องพาเจ้าหน้าที่ไปชี้จุดด้วยนะคะ
ว่ายาบ้าสิบเม็ดที่ว่านี้ซุกซ่อนอยู่ที่ไหน
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดนำตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือ
ทำสำนวนแยกคดีเป็นรายบุคคลนะคะ
เตรียมส่งฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนค่ะ
ครับเมื่อวานตอนเกิดเหตุใหม่ใหม่เนี่ยกลุ่มแก๊งมหาวงนี้เขาพยายามที่จะบอกว่า
ไม่มีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง ค่ะสุดท้ายก็นี่ไงเรื่องมันเฉลย
สารภาพจนได้ใช่ไหมฮะส่วนฝั่งซอยโรงเหล็กนี่เขาก็เจ็บสองนะ
เจ็บสองอยู่โรงพยาบาลฝั่งมหาวงเนี่ยที่มีปัญหาแล้วก็พาพวกกันมาเนี่ย
ถูกแทงเสียชีวิตไปหนึ่ง ใช่คนที่ไปช่วยเพื่อนอะเสียชีวิต
วันนี้พ่อกับแม่ไปที่ซอยโรงเหล็กที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของลูกชายกลับบ้านนะฮะ
ก็นั่นเท่ากับว่าพ่อกับแม่ก็ต้องมาในจุดที่เป็นจุดของคู่อริของฝั่งของลูกชาย
ค่ะนี่ครับท่านผู้ชมครับ พ่อแม่ของนายรัชพงศ์
หรือว่าในคิววัยยี่สิบสองปีนะครับเป็นวัยรุ่นกลุ่มมหาวงที่ถูกแทงเสียชีวิต
นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายที่บ้านจุดเกิดเหตุอยู่ในซอยโรงเหล็กนะครับ
ในพื้นที่ตำบลบางย่าบางย่าแพรกนะครับ
พอมาถึงทางเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นแม่ของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นซอยโรงเหล็ก
ที่มีปัญหากันก็ออกมาพูดคุยด้วยนะครับได้คุยกับแม่ของผู้ตายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ของ เจ้าของบ้านที่เป็นแม่ของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในซอยโรงเหล็กเนี่ยเขาเสื้อสีขาว
ส่วนแม่ของในคิวที่เสียชีวิตในเสื้อสีดำนะฮะ
ถล่มอะ เขาก็ มา เพราะว่าไอ้นั่นน่ะหนูไม่รู้เรื่องไหนเลยก็
จะให้แม่มารู้จักเพื่อนน้องทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอก
นี้เป็นใครแม่ก็ยังไม่รู้จักทุกคนเลย
เพราะว่าเขานั่งกินข้าวคนก่อเหตุก็ไม่อยู่เฮกันมาอย่างเงี้ย
แม่ของในคิวที่ถูกแทงเสียชีวิต ยืนยันว่าลูกชายเป็นคนดีเป็นเด็กดีนะครับ
มีความรับผิดชอบวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นวันหยุด
ลูกชายนั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านแล้วมีเพื่อนมาหาก่อนจะชวนกันออกไป
จนกระทั่งมีเพื่อนของลูกโทรศัพท์มาบอกแม่ว่าคิวเนี่ยถูกแทง
แม่ก็รีบตามไปดูที่โรงพยาบาลไปถึงก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว
มาถึงก็ได้พูดได้คุยกับทางฝั่งของที่อยู่ที่ซอยนะครับ ค่ะ
ทางพระท่านก็ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้ตรงจุดเกิดเหตุ

เราเคยคุยกันอยู่หลายครั้งนะคะว่านอกจากการดำเนินคดีทางอาญา
อยากจะให้เอาผิดทางแพ่งโดยเฉพาะอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับความเสียหายนะคะ
เพราะว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีราคา ราคาสูง ใช่
แล้วก็เป็นทรัพย์สินที่จะต้องใช้ประโยชน์กับผู้ป่วยรายอื่น
แต่ไปทำเขาพังเสียหายเนี่ยทางแพ่งเนี่ยต้องเอาผิดให้แบบให้ถึงที่สุด
เราก็เลยไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายของอุปกรณ์ทางการแพทย์ในห้องฉุกเฉินนะคะ
ได้รับความเสียหายมากที่สุดก็คือห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
แก๊งมหาวงยกพวกไปรุมถล่มแก๊งซอยโรงเหล็กอะค่ะยกเก้าอี้พลาสติกทุ่มใส่กันทำลายข้าวของในห้องกระจัดกระจายเสียหาย
เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นภาพกันไปแล้วในแพทย์รังศรีธีรศิลป์ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
ให้แจ้งความเอาผิดกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะยืนยันเลยนะคะจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อุปกรณ์ทางการแพทย์บางส่วนจากการซ่อมแซมแล้วนะคะเปิดให้บริการได้แล้วตามปกติค่ะส่วนมูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการประเมิน
ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่นะคะกำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อนำไปใช้ในการประกอบสำนวนคดีแล้วก็ในโลกโซเชียลเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นบ้างแล้วมีคนไปสืบค้นข้อมูลนะคะเกี่ยวกับราคาของอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ในห้องฉุกเฉินแต่ละประเภทแต่ละอย่างเนี่ย ราคาโอ้โครับ หราคาสูงนะเขาก็โพสต์เอาไว้ว่า
ฉุกเฉินโรงพยาบาลน่ะอยากให้ดูข้อมูลนะว่าทำพังแต่ละครั้งเนี่ยค่าเสียหายมันเยอะขนาดไหน อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะยี่สิบรายการที่ถูกที่สุดก็คืออุปกรณ์ปรับอัตราการไหลของออกซิเจนเครื่องละ สองพันหกร้อย บาท แต่ถ้าชิ้นใหญ่ๆนะคุณผู้ชมเป็นหลักแสนนะคุณภาค ภูมิเป็นหลักแสนนะครับ อืม ครับ คะ ราคาแพงก็คือเครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมด้วยปริมาตรราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
โอ้โห เครื่องติดตามสัญญาณชีพผู้ป่วยแบบข้างเตียงสำคัญมากนะคะสำหรับห้องฉุกเฉินราคาเครื่องละ สองแสน บาท
เครื่องกระตุกหัวใจราคาเครื่องละ สามแสนห้าหมื่น บาท
ส่วนอีกเครื่องนึงค่ะที่ผู้โพสต์เขาบอกว่าดูเหมือนจะธรรมดาแต่ราคาแพงนะคะเครื่องวัดความดันอัตโนมัติค่ะ
เครื่องละหนึ่งแสนบาทนะคะ
นี่คืออุปกรณ์ทางการแพทย์ในห้องฉุกเฉินนะคะ โอ้โห ครับ
โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยตรงนี้ความวุ่นวายเกิดขึ้นครึ่งชั่วโมง
อุปกรณ์ข้าวของเนี่ยพังเสียหายเยอะแยะไปหมด
การท่านก็บอกท่านจะฟ้องแบบหนักที่สุดแล้วเคยมีกรณีตัวอย่าง
คดีตัวอย่างมาแล้วว่าสารท่านแบบไม่ปรานีเลย
จริงต้องควบคู่กันไปทั้งทางอาญาและทางแพ่งเอาให้หนักจะได้เข็ดหลาบนะคะ